เชื่อ ปลดล็อกกัญชาวันแรกนะบางบ้านต้นโตอย่างนี้เลยนะ
ปลูกเลย อันนี้มันมีเงื่อนไขมีข้อกำหนดด้วยนะคะ เออ
ข้อกำหนดเยอะแต่ว่าวันนี้คนเขาแซวกัน
บอกว่าโอ้โหประเทศไทยนี่สุดยอดนะปลดล็อกกัญชาวันแรก
ต้นโตเลยโตเทียมหัวเลย เออมาจากไหน ทำไมโตทำไมโตเร็ว
แต่ว่าเตือนเตือนหน่อยคุณอนุทินเขาเตือนนะฮะ
คนที่นะครับเป็นสายเขียวสายเขียว
ยังถือเป็นยาเสพติดนะครับ แล้วคุณอาจจะบอกเอ้ยเบิร์ตนัทพงศ์
แล้วเขาจะตรวจยังไงมันอยู่ในร่างกายตำรวจสามารถเรียกตรวจได้นะ

คุณผู้ชมครับวันแรกของการจดแจ้งการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน
แล้วก็เว็บไซต์ปลูกกันเนี่ยจริง

วันนี้เข้าแต่เช้าก่อนอ่านข่าวตอนเช้าซะอีก

แอปพลิเคชันปลูกกันเนี่ยเข้าไม่ได้ฮะ
ขนาดใส่เลขบัตรประชาชนใส่รหัสแล้วเข้าไม่ได้
คุณหมอภัยศาลดั่นคุ้มครับเลขาธิการออยระบุว่า
ขณะนี้มีการดาวน์โหลดมากกว่า ห้าหมื่น ครั้ง
แล้วก็มีการลงทะเบียนแล้วกว่าหนึ่งแสนราย
เมื่อลงทะเบียนแล้วนะครับออยจะออกใบรับจดแจ้ง

คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกรัฐมนตรี
ย้ำนะแม้ว่าจะปลดล็อกพืชกัญชาแล้วนะครับ
ก็ต้องจำหน่ายในเชิงพาณิชย์นะฮะ
และทางการแพทย์นะครับ
จะใช้ในครัวเรือนเนี่ยก็ห้ามเอาไปวางขาย
ส่วนต้นกล้ากับเมล็ดกัญชาเนี่ยยังไม่ได้พิจารณานะ
ว่าจะขายได้หรือไม่แม่เห็นขายเต็มเลย นะครับ คือ ตอนนี้เนี่ยนะครับผู้ผลิตเนี่ยนะครับที่ทำเป็นอุตสาหกรรม
ต้องไปซื้อเมล็ดผ่านกรมวิชาการเกษตรแล้วก็ช่อกับดอก
เนี่ยถ้าเอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์นะต้องขออนุญาต จากออยก่อนนะครับ
ส่วนกรณีที่มีดาราคนหนึ่งออกมาเสพกัญชาโชว์คุณอนุทินว่ายังไง
คุณอาทิตย์บอกว่าเจตนาของนโยบายกัญชงกัญชาเสรีเนี่ยนะ
ถือว่าเป็นยาเสพติดประเภทห้านะครับตำรวจเขาตรวจหาได้นะครับ
เจตนารมณ์ของ นโยบาย กัญชงกัญชาเสรีเนี่ยมีคำว่าเพื่อการแพทย์และสุขภาพโดยตลอดเลยนะครับ
ไม่ใช่เพื่อการมึนเมาไม่ใช่เพื่อการสวนเสเฮฮาหรือว่าเพื่อการสันทนาการ
ที่มาสูบโชว์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ
ของอย่างว่าก็คือทำไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วทำไปก็สักแต่
แต่จะทำให้สังคมเกิดความเคลือบแคลงสงสัยนะถ้าถ้าเกิดสังคมเกิดความเคลือบแคลงสงสัยเนี่ย
มันก็จะทำให้การผลักดันนโยบายกัญชงกัญชาทางการแพทย์และสุขภาพเนี่ยมีปัญหา
ท่านอนุทินยังย้ำอีกนะครับว่าพืชกัญชาเปิดเสรีให้คนไทย
แต่อย่าเผลอนะไม่ใช่เพลินจะไปต่างประเทศติดกระเป๋าไปด้วยล่ะครับ

เอาล่ะไปดูบรรยากาศที่กรมราชทัณฑ์บ้างหลังจากประกาศกระทรวงสาธารณสุขปลดล็อกพืชกัญชามีผลบังคับ
ใช้วันนี้ก็เริ่มปล่อยตัวผู้ต้องขังคดีกัญชาแล้วนะครับ
ทั้งสิ้น สามพันเจ็ดสิบเอ็ด ราย เป็นข้อมูลของเมื่อวานนี้นะฮะหมายถึงสถิติของเมื่อวานนี้
ส่วนที่ทันทสถานบำบัดพิเศษกลางนะครับมีญาติพี่น้องครอบครัวของผู้ต้องขังคดีกัญชานี่แหละครับ
ไปรอรับลูกหลานกันเต็มเลยนะฮะก็ได้รับการปล่อยตัวในช่วงเย็นวันนี้แหละ
บอกว่าดีใจมากนะครับมารอด้วยความหวังแล้วก็ขอบคุณที่ปลดล็อกนักโทษคดีกัญชา
ไปดูเรือนจำในต่างจังหวัดกันบ้างนะครับอุบลราชธานีครับ
แล้วก็ที่นครศรีธรรมราชนะครับปล่อยนักโทษแปดคนนะครับ
ส่วนที่สระบุรีนะครับมีการปล่อยนักโทษคดีกัญชาห้าคนด้วยกัน
อำเภอคลองใหญ่นางสาวกิตปภาประสิทธิเวชนายกนะครับ
ท่านเป็นนายกเทศมนตรีตำบลหาดเล็กแล้วก็เป็นประธานคณะกรรมการบริษัท
ไร่กัญชงอีทแคนนาบิชนะฮะ นำกัญชงมาแจกฟรีให้ชาวบ้านครับ
นำไปปลูกเป็นยารักษาโรคจำนวนพันต้นมีชาวบ้านในพื้นที่
และจังหวัดใกล้เคียงนะครับไปรอรับกันอย่างคึกคักทีเดียว
ส่วนที่ขอนแก่นปรากฏว่านี่แหละฮะที่เขาแซวกันคุณผู้ชมฮะ
ดินประเทศไทยปุ๋ยประเทศไทยมันดีจริงนะฮะ วันเดียวโตเลย
ปลดล็อกวันแรกยอดถึงหลังคาเลยเห็นไหมฮะ
นี่แหละครับก็เขาบอกว่าชาวบ้านนะ
ต้มไก่ใส่ต้มไก่เพิ่มรสชาติแก้
เบาหวานความดันนอนไม่หลับนะครับ
นี่คือความเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็บรรยากาศ
ของการปลดล็อกกัญชาวันแรกของประเทศไทยครับ
เนี่ยค่ะ ซึ่งพอมีการปลดล็อกแล้วเนี่ยอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่จำเป็นนะคะ
ที่จะต้องศึกษาว่าข้อไหนทำได้ข้อไหนทำไม่ได้

คือจะว่าไปมันเป็นการสุ่มเสี่ยงที่จะก้าวเข้าสู่ความผิดได้ง่ายด้วยนะครับ
บางทีอาจจะเข้าใจผิดว่าสิ่งนี้ทำได้แล้วทำได้ทุกอย่างแล้วเผลอไปทำ
ก็กลายเป็นว่ามีความผิดไปมาดูกันนะคะ